ดูกันที่เรื่องนี้ค่ะนี่ก็หลอกเหมือนกันค่ะแต่คราวนี้ไม่ได้หลอกคนแล้วไม่ได้หลอกพระ
แต่หลอกร้านขายทอง คืออันนี้บอกว่าคนร้ายทำทีเดินเข้ามากำมาค่ะ อ่าฮะ
มีทองอยู่หนึ่งบาทนี่นี่เดี๋ยวขอเอามาเนี่ยคืออยากจะขาย
ขายขอบาทละสามหมื่นได้ไหมอะโอ้ยสามหมื่นไม่ไหวหรอกตอนนี้
ปรากฏเลยบอกเอางี้งั้นจำนำแทนก็ละกันอะขอสักสองหมื่นเก้า
ได้เงินไปนะคะคุณเนี่ยได้ตังค์ไปคนร้ายเนี่ยแล้วถามว่าหูเฮีย
แล้วเฮียดูไม่ออกเหรอว่าทองมันปลอมอะเฮีย เฮียบอกว่าโถเจ้ากรรมของเฮียเองลูกน้องมือใหม่ ครับ
นะไม่ตรวจทองแล้วก็บัตรประชาชนอีกต่างหากแล้ว คนร้ายมันดันบอกชื่อนามสกุลที่อยู่อ้าว
ทุกอย่างปลอมหมดเลยค่ะพนักงานร้านทองเนี่ยโอ้โห
ทำเอาอาเฮียปวดหัวเลยนะคะนี่คือทองร้านทองคำแท้เยาวราช
ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ บอกว่าตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงของวันที่
สิบสาม สิงหาคม ผู้ชายคนหนึ่งนำสร้อยคอทองคำเนี่ย
ปลอมค่ะหนึ่งบาทมาจำนำได้เงินสดไปเกือบ สามหมื่นสองหมื่นเก้าพัน บาท
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนั้นน่ะ
เป็นร้านที่เขาขายอะไหล่รถอยู่ตรงใกล้กับร้านทอง
จะเห็นจังหวะตอนเขาเดินมาอ่านี่คนนี้แหละเดินมาแล้ว
จริงเห็นหน้าชัดเจนนะจังหวะนี้คือกำลังจะเดินเข้าไปที่ร้านทอง
ตัดกลับมาอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวดูค่ะว่าหลังจากออกจากร้านทอง
คุณดูนะมือล้วงกระเป๋าเสร็จปุ๊บวิ่งจ้ำอ้าวเลย
และเลี้ยวไปทางขวามือเข้าซอยไปทันทีอันนี้คือก่อเหตุเรียบร้อยแล้ว
ผู้ชายคนนี้เนี่ยอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีนะคะผม
สั้นเกลียนใส่แมสเอาไว้ใต้คางไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรหรอก
ก็นี่แหละค่ะวิ่งหนีไปเดินพ้นล้างเข้าซอยหลบหนีไปเลย
เจ้าของร้านทองก็บอกโหตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงนะ
โดนเนี่ยได้ทั้งทองปลอมแถมยังเสียเงินเกือบสามหมื่นอีกค่ะ
เพิ่งมาใหม่ได้ไม่นานครับ ทำงานได้ไม่กี่เดือน
ที่จริงเขาต้องถามว่าหลักของมันทองเมืองไทยมันก็จะมีระบบ
แค่น้ำหนักมันบาทหนึ่งสองบาทมีแค่นี้เอง
จะไม่มีเกินเหมือนเมืองนอกแค่นั้นเอง ครับก็ฝากยังไงบ้าง
ฝากทางตำรวจหรือฝากร้านทองทั่วไปให้มีการตรวจตราไง
จะเตือนง่ายๆคือดูน้ำหนักให้ดีอะครั้งแรกเลยถ้าน้ำหนักขนาดนี้ได้
แต่นี่เกินน้ำหนักคือว่าโอ้ยากแล้วล่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพากลับไปดูทองปลอมเมื่อกี้นิดนึงค่ะ
ทีมงานเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าทำไมมันมีสีดำ
คุณเห็นไหมเจ้าของร้านเฮียเนี่ยเขาบอกเองเลยนะคะ
ว่าจริงการตรวจทองเนี่ยมันต้องใช้ลักษณะการฝนทอง
แล้วหยอดน้ำกรดตรวจสอบถ้าเป็นสีดำแบบนี้คือทองปลอม
แต่ถ้าทองจริงมันจะต้องไม่เปลี่ยนสี
พนักงานก็ไม่รู้แทนที่จะโทรหาเฮีย
เลยไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ได้แต่เรียกพนักงานไปอบรมใหม่ค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็บอกว่า
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายเอาจริงหน้าเห็นชัดนะคะ
ครับ อืมเนี่ยลักษณะการเช็คทองค่ะคุณ